ถ้าเป็นของดีของอร่อย
เป็นโอกาสของพวกเราทุกคนที่จะได้ลิ้มรองค่ะ
เพราะว่าที่จังหวัดจันทบุรีมีเมนูเด็ดเมนูหนึ่ง

นั่นคือเมนูก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
เฮ้ย ไม่เคย เห็น เป็นไงคุณ ดูสิ มีเครื่องที่เรียกได้ว่าแปลกหูแปลกตา
มันคืออะไรยังไงบ้างเดี๋ยวสาธยายให้ดู
ต้องบอกเลยว่าเห็นแบบนี้แล้วต้องรีบบึ่งไปที่ร้านนี้เลยค่ะ
ชื่อว่าร้านหอมหมื่นลีโป้งเหน่งเรียงน
โอ้โหชื่อ จริง ค่ะถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สุดยอดเลยนะ
ไปแถวตำบลพลอยแหวนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
เดี๋ยวตอนท้ายเราจะให้เบอร์เอาไว้ด้วยนะคะ
เมนูนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
เจ้าของร้านคือคุณสุภจักรประสบสินหรือพี่โป๊งเหน่ง
เล่าถึงไอเดียของเมนูนี้นะคะ
บอกว่าเมนูนี้นะเกิดขึ้นมาแบบพลิกเลย
มีอยู่วันหนึ่งที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขายหมดแบบไม่มีอะไรเหลือเลยที่จะ ทำ เออ
เหลือไปเห็นแกงส้มเหลืออยู่ ก็เลยไปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเอามาผสมลงไป ครับ
ปรากฏว่าโอ้โหมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
วันต่อมาก็เลยทดลองทำก๋วยเตี๋ยวแกงส้มทะเลขาย
เดี๋ยวตอนแรกยังไม่ขายตอนแรกยังไม่ขายให้ทานฟรีก่อนชิม
ให้ลูกค้าช่วยชิมซิว่าเมนูนี้ถูกใจหรือเปล่า
ปรากฏว่าลูกค้าเองก็ชอบใจ
หลังจากนั้นมาก็เลยทำขายจนกลายเป็นเมนูเด็ดประจำร้าน
บอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าใครที่อยากจะลิ้มลองรสชาตินะ
ไปกันได้ที่จังหวัดจันทบุรีที่อำเภอท่าใหม่
แอบกระซิบเลยนะคะว่าที่ร้านนี้ยังมีเมนูเด็ดอีกหลายเมนู
โทรศัพท์สอบถามกันได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า หก จ้า
จริงผมก็เคยทานอยู่นะ ก๋วยเตี๋ยวแกงส้มเนี่ย
แต่ว่าแต่ละที่แต่ละร้านเนี่ยเขาจะแตกต่างกันไปในเรื่องของเครื่อง
ใช่ไหมมีหอยแมลงผู้มีกุ้งมีไข่ปลาริวกิว
แล้วก็มีแบบลูกชิ้นปลาอะไรอย่างนี้